เรื่องของฝันร้ายของเจ้าของบ้านหลังหนึ่งนะคะ
เขาบอกว่าสุดเซ็งมากเลยค่ะ

คนที่เช่าอยู่ในห้องหายไป

ค่าไฟไม่จ่ายค่าน้ำไม่จ่ายค่าเช่าไม่จ่าย
ไม่เท่าไหร่เปิดห้องไปเจอขยะเต็มห้องเลยค่ะ

หนูเพิ่งเปิดมาดูบ้านหลังห้องสามมาดูดิ

แหวกที่นอนนอนโอ้โหเพิ่งเจอเนี่ย

บ้านเช่าแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ระยองค่ะ

เจอขยะกองโตที่นอนหมอนเก่าเสื้อผ้าของคนเช่า
และที่เธอบอกสะอิดสะเอียนที่สุด

ในนั้นไม่ใช่น้ำเปล่าแต่เป็นปัสสาวะค่ะ
ห้องนี้นะคะเป็นที่อยู่ของบรรดาสิงสารา
สัตว์ตะขาบแล้วก็หนอนรวมถึงแมลงสาป
สาวเจ้าของบ้านเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะคะ
บอกว่าไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเอง
ผู้เช่าค้างค่าเช่าสี่เดือนก็ลองมาดู
คุณพระจะเป็นลมอยู่ได้ยังไง
ปัสสาวะใส่ขวดค่าน้ำพันกว่าค่าไฟพันกว่ากรัม
ส่วนผู้เช่าเป็นผู้ชายเธอบอกแบบนี้นะ

เนื้อตัวดูสะอาดสะอ้านเลยก็เลยตัดสินใจให้เช่า
ไม่คิดว่าสุดท้ายจะมาเป็นแบบนี้ค่ะ
เจ้าของยังบอกอีกว่าค้างค่าเช่าค่าไฟ
ยังไม่ปวดใจเท่าทิ้งขยะแล้วก็ขวดปัสสาวะให้ดูต่างหน้า
เพราะเธอบอกว่าเธออาจต้องลงมือทำความสะอาดเอง
หากจ่ายแม่บ้านคงไม่มีใครรับงานแบบนี้แน่นอนเลย
นั้นขวดเนี่ยที่ที่ฉันบอกว่ามีปัสสาวะอยู่ในนั้นไม่ใช่ขวดเดียวนะคุณขา
เห็นขวดไหมคะที่กองอยู่ที่พื้นนะคะ
เป็นสิบสิบขวดนะคะในนั้นมีแต่ปัสสาวะค่ะ

เออนั่นสิ เออ เออ ไปดีกว่าค่ะ